อีกคดีหนึ่งที่เราตามกันมาต่อเนื่องกรณีเหตุสลดนะคะ
สะเทือนขวัญที่นายสุบินเสียชีวิต

หนึ่งในผู้ต้องหาก็คือภรรยานี่แหละ
เขาเล่าถึงความอัดอั้นตันใจปมแค้น
หรือว่าสิ่งที่มันเคยเกิดขึ้นตลอดระยะ ยี่สิบ ปีที่ผ่านมา
ว่าเขาโดนกระทำอะไรรวมถึงลูกโดนอะไรบ้าง
เดี๋ยวไปฟังเสียงบางช่วงบางตอนที่ให้สัมภาษณ์กับนักข่าวเราหน่อยค่ะ

เป็นคนที่อบรมไม่ได้บอกสอนไม่ได้ เตือนไม่ได้
คนอย่างนี้เลยนะเตือนไม่ได้อบรมไม่ได้สั่งสอนไม่ได้

เขาจะไม่ยิ่งเตือนยิ่งดันทุลัง

อย่าไปนะยิ่งไปอย่ามานะยิ่งมา

เธอก็บอกนะว่าตลอดระยะเวลายี่สิบปีที่ใช้ชีวิตด้วยกันเนี่ยนะ
เหมือนเป็นธาตุอารมณ์ต้องทนกับพฤติกรรมอารมณ์ร้อน
พฤติกรรมโมโหร้ายของสามีรวมถึงลูก
ลูกก็โดนเหมือนกันโดนตีมาโอ้ยนับครั้งไม่ถ้วนจนต้องเข้าโรงพยาบาลนะคะ
ทีนี้พอหลังจากคุยกับเรา
คือเธอก็บอกด้วยบอกว่าจริงอยากเจอลูก

ลูกกับนายสุบินนะคนโตคือผู้ชายอายุสิบสามปี

แล้วเมื่อวานนะคะพี่สาวของเธอก็เลยพาพาลูกมาหาแม่

คุณผู้ชมตอนที่นางสาววาสนาเห็นลูกเนี่ยนะ
ร้องไห้แล้วก็เข้าไปกอดลูกทั้งสองคน

บอกว่าให้ลูกให้เป็นเด็กดี

ก็เอาอาหารเอาเสื้อผ้ามาให้แม่

ตำรวจเขาก็ให้แม่ลูกได้พบหน้ากัน

หลังจากนั้นก็คุมตัวนางสาววาสนาไปยังห้องคุมตัว
แล้วก็เอาอาหารให้เพราะว่าเมื่อวานตำรวจก็เตรียมน้ำเปล่า
เตรียมอาหารกล่องเป็นข้าวผัดหมูกรอบเนี่ยไปให้ด้วยเนี่ยนะคะ
ทีนี้ นักข่าวของเราได้คุยกับพี่สาวของนางสาววาสนา
เธอก็บอกว่าหลังจากนี้จะพาหลานทั้งสอง
ไปเลี้ยงดูที่หนองคาย
ซึ่งก็เป็นบ้านเกิดของนางสาววาสนา
เพราะว่าตัวน้องสาวเธอเนี่ยหมายถึงนางสาววาสนานะก็ฝากให้ดูแลลูก
ทีนี้ในฐานะพี่สาวก็ให้กำลังใจน้องสาวไป

ลูกทั้งสองเนี่ยทั้งผู้ชายผู้หญิงเข้มแข็งมาก

อันนี้คือฝากฝั่งของพี่นางสาววาสนา
ทีนี้น้องของนายสุบิน

ทีมข่าวของเราก็ไปที่บ้านนี้เลยนะฮะ ใช่ค่ะ
ตัวญาติพี่น้องของนายสุบินอาศัยอยู่ตรงนี้

ช่วงหนึ่งนายสุบินเขาก็รวยนะครับ

ขายที่ขายทางได้ตั้งห้าล้านบาท
แล้วก็ญาติพี่น้องของนายสุบินผู้ตายเนี่ย
ก็พูดไปถึงนางสาววาสนาด้วยนะ
บอกว่าสิ่งที่นางสาววาสนาจะให้ข้อมูลกับผู้สื่อข่าว
ว่าถูกฝ่ายนายสุบินทำร้ายร่างกายขนาดไหน

นี่ฟังจากพวกฉันบ้าง

เธอบอกว่าที่ผ่านมานะครับ
ตัวของนายสุบินรักนางสาววาสนามาก
ก็คือไม่เชื่อแหละว่าว่าจะมีพฤติกรรมโหดร้าย

ถึงขนาดยอมเลิกกับเมียเก่านะ
นายสุบินยอมเลิกกับเมียเก่าเมียหลวง
ที่มีลูกด้วยกันสามคนเนี่ย
มาอยู่กินกับนางสาววาสนา
คอยดูแลนางสาววาสนาเป็นอย่างดี
ช่วงที่นายสุบินรวยเพราะเป็นผู้รับเหมา
มีรายได้ดีฐานะร่ำรวย
และอย่างหนึ่งขายที่ขายทางได้ตั้งห้าล้านบาท

เอาเงินไปดูแลนางสาววาสนา
และบ้านที่นางสาววาสนาฆ่านายสุบินเนี่ย
แม้ว่าจะเป็นชื่อของนางสาววาสนา

เงินของสุบินที่เขารักเธอนี่แหละ

ฟังเสียงน้องสาวของนายสุบิน
เขาสวนกลับผู้ต้องหาหน่อยนะครับ
ผู้หญิงคนนี้เพราะว่ามันด่าเขา มันด่ามันห่วงเขา เขาเจ้าชู้เขาไม่ได้มีแค่มันคนเดียว เขาก็มีเมียน้อยคนอื่นอีกเขาเตะ
ตั้งแต่สมัยไหนแล้วทำไมคุณทนได้แต่

เตะ เท่าที่รู้เนี่ยเมียจะตบมากกว่า ทนมากี่ปี

สามสี่ปีไหมตั้งแต่ตั้งแต่เลิกทำกิจการเหล็กทำอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็เริ่ม

ล้านห้าล้าน เจอเมียไม่ดีคือเฮงซวยแบบนี้ สิ้นชาติ ขายที่ตรงนี้ไปได้กี่ล้าน
จะออนเจอคนเฮงซวยขายที่ตรงนี้ไปห้าล้าน
ภายในพริบตาเมื่อไม่กี่ปีนี้เอง กับกับคน

แต่ตอนหลังเนี่ยเขาไม่ได้ตีแล้วพี่เรา

ไม่ตีน่าจะนานแล้วด้วยแถมจะกลัวเมียซะด้วยซ้ำ
เมียเนี่ยไล่ผัวออกจากบ้านโดยที่บ้านหลังนั้นน่ะ
เงินเป็นเงินทองของผัวทั้งหมด
ถ้าเธอหมดรักแล้วเธอออกไปแต่ตัว
ไม่ใช่มาไล่ไม่ใช่มาไล่ผัว
ผัวจะไปอยู่ไหนผัวหมดตัวแล้ว

ญาติของนายสุบินนะก็สวนกลับเลย
แล้วก็บอกว่าจอยสิ่งที่เธอทำเธอรับกรรมไปเถอะ

กรณีที่มันเกิดขึ้นมันเป็นการวางแผนหรือเปล่า

เพราะว่าทางด้านผู้ต้องหาเองก็บอกว่าไม่ได้ตั้งใจ

แต่ว่าน้องของนายสุบินบอกว่าไม่ได้วางแผนได้ยังไงเนี่ย
พาหลานสองคนออกจากบ้านไปนะครับ
เด็กไม่อยู่บ้านเท่ากับเธอทั้งสองคนผู้ก่อเหตุเนี่ย
วางแผนจงใจจะฆ่าพี่ชายของฉัน

พอเอาลูกไปเนี่ยนะคะก็เลยอยากให้ตำรวจเนี่ย
คือช่วยดำเนินคดีแล้วก็ช่วยทำคดีนี้ด้วยความเป็นธรรม
ทีนี้วันนี้ค่ะคุณผู้ชมตำรวจเนี่ย
จะนำตัวผู้ต้องหาที่ก่อเหตุทั้งสองคนเนี่ยนะ
ฝากขังที่ศาลจังหวัดพระนครศรีอยุธยา
ก็แจ้งข้อกล่าวหาไว้เบื้องต้นคือสามข้อหา
ตามที่อยู่หน้าจอนี้นะคะคือร่วมกันฆ่าผู้อื่นโดยเจตนา
ปิดบังซ่อนเร้นศพแล้วก็ทำลายศพเพื่อปิดบังการตายนะคะ

ตั้งแต่ช่วงเช้าที่ผ่านมานะครับทางตำรวจก็ได้คุมตัวของ
นางสาววาสนาเข็มขาวแล้วก็นายอนันตชัยถิ่นชัยโย
สองผู้ต้องหาที่ร่วมกันฆ่าหันศพนายสุบินเนี่ยนะฮะ
ไปเตรียมฝากขังยังศาลจังหวัดพระนครสิทธิยา
เป็นการฝากขังผลัดแรก สิบสอง วัน
ท้ายคำร้องก็แน่นอนครับคัดค้านการประกันตัว
เนื่องจากเป็นคดีอุกชะกันนะครับแล้วก็มีอัตราโทษสูง
ซึ่งระหว่างการนำตัวขึ้นรถคุมขัง
นางสาววาสนายืนยันเรื่องหนึ่ง
ว่าเธอนั้นไม่ได้มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับ
นายอนันตชัยหรือว่านายเมฆ
ตามที่เป็นกระแสข่าวลือออกมานะครับ
เพราะว่าทางญาติของนายสุบิน
ที่เมื่อกี้ได้ยินเสียงได้ฟังเสียงไปเนี่ย
น้องสาวนายสุบินก็พูดถึงเรื่องนี้
พูดถึงผู้ต้องหาอีกคนคือนายเมฆนายอนันตชัยเนี่ย
โดยเขาบอกว่าน่าจะเป็นชู้กัน
กับนางสาววาสนาหรือเปล่า นะครับ
ไม่ใช่แค่เป็นหลานชายไม่ใช่แค่เป็นน้าสาว
ธรรมดาธรรมดาเท่านั้นอาจจะเป็นชู้สาว
ความสัมพันธ์เชิงชู้สาวด้วยหรือเปล่านะครับ
ทีนี้ฮะนางสาววาสนาเมื่อเช้าเนี่ยก็
เปิดปากถึงเรื่องนี้บอกว่ายืนยัน
ไม่มีความสัมพันธ์เชิงชู้สาวกับนายอนันตชัย
นายเมฆผู้ต้องหาอีกคนนึงนะครับ
ซึ่งสถานะระหว่างนายอนันตชัย
กับเธอนั้นเธอเป็นเพียงแค่น้ากับหลาน

จากการพูดคุยกับลูกชายวัยสิบสามปี
เมื่อวานนี้ก็สั่งเสียลูกทั้งสองคนนะ
ขอให้ลูกดูแลตัวเองนะครับ

พร้อมขอโอกาสเพื่อที่จะให้แม่กลับมาดูแลลูกให้เร็วที่สุด
ซึ่งเธอก็บอกว่ายอมรับว่าหัวใจสลายเหมือนกัน
เพราะว่าจะติดคุกติดตารางแล้วแต่ก็ยังคิดถึงลูกนะคิดถึงลูกนะครับ
ขณะที่ทางฝั่งของนายอนันตชัยผู้ต้องหาอีกราย
ก็ยอมรับว่าสาเหตุที่ต้องช่วยกันชำแหละศพเพราะกลัวในความผิด
ตนาฆ่าผู้ตายเพียงพลั้งมือฆ่าเท่านั้นเองนะครับอันนี้ก็เป็นคำยืนยันของนายเมฆเหมือนคำยืนยันเดิมที่เขาบอกว่าเขาไม่ได้ตั้งใจฆ่า
ไม่มีเจตนาในการฆ่านะฮะเพียงแค่พลั้งมือ
แล้วก็ตั้งใจให้ผู้ตายออกจากบ้านไปเท่านั้นเองนะครับ
ทั้งนี้ตำรวจก็แจ้งข้อหาผู้ก่อเหตุทั้งสองราย
ตามที่เราเมื่อกี้เราทำกราฟิกให้คุณผู้ชมได้เห็นไปแล้วนะฮะ
คือสามข้อหาหลักนะครับ ทีมข่าวของเราก็ไปพบกับทางด้านของนางมอน
พี่สาวของนางสาววาสนา แล้วก็เป็นแม่ของนายอนันตชัยหรือนายเมฆนะครับ
ก็บอกว่าตำรวจอนุญาตให้นายเมฆวีดีโอคอลมาหาเธอด้วยนะฮะ
เพื่อให้ผู้เป็นแม่ได้พูดคุยเล็กน้อยเพราะแม่ใส่ขาเทียม
ก็ไปหาลูกไม่ได้ตอนที่ถูกควบคุมตัวนะครับโดยลูกชายนายเมฆเนี่ย
ก็บอกกับแม่บอกว่าให้แม่อดทนนะลูกจะรับกรรมรับกรรมของลูกไป
นี่คือสิ่งที่นายเมฆพูดผ่านวีดีโอคอลไปหาแม่นะครับ
ใช่ค่ะแต่ทีนี้เรื่องของประเด็นชู้สาวเนี่ยจริงก็ไปถามถามแม่เหมือนกันนะ
แม่เขายืนยันแบบนี้บอกกับนักข่าวเลยล้านเปอร์เซ็นต์เลยนะ
ตัดประเด็นเรื่องชู้สาวระหว่างวาสนากับเมฆได้เลยเพราะว่าวาสนาเนี่ย
เป็นน้องสาวของฉันซึ่งเลี้ยงนายอนันตชัยเลี้ยงในเมฆเนี่ยตั้งแต่เกิด
ดังนั้นวาสนาก็เลยเหมือนเป็นแม่คนที่สองของเมฆ อันนี้คือสิ่งที่แม่ของเมฆบอกนะคะ
แล้วแม่บอกด้วยบอกว่าลูกเนี่ยบวชเรียนตั้งแต่จบมหนึ่งจนถึงม๓
ลูกเนี่ยเรียนบาลีสอบประเรียนธรรมสองประโยคพอจบมสามก็ศึกจากเนรแล้วก็เป็นคนมีน้ำใจ
ทีนี้ก็เลยถามบอกว่าอ้าวแล้วทำไมลูกถึงต้องไปช่วยฆ่าหันศพด้วยล่ะ
แม่บอกว่าจริงนิสัยของลูกนะลูกเขาเป็นคนที่ชอบช่วยเหลือคนอื่น
แล้วก็มักจะไม่ปฏิเสธทีนี้คราวนี้มันก็เลยเป็นคราวเคราะห
ก็เลยเป็นเรื่องเดือดร้อนเพราะว่าไปช่วยคนอื่นจนทำให้ตัวเองได้รับความเดือดร้อน
อันนี้คือสิ่งที่แม่บอกนะคะ ครับ ทีนี้ทีมข่าวของเราไปพูดคุยกับเพื่อนบ้านนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่บ้านใกล้เคียงบ้านของนายสุบินแล้วก็ตัวนางสาววาสนานะครับ
ว่าแต่ก่อนคู่นี้เขาเป็นยังไงกันบ้างนะครับ
เพื่อนบ้านรายหนึ่งบอกกับทีมข่าวของเราบอกว่าตัวเขาเองอาศัยอยู่ฝั่งตรงข้าม
ที่ผ่านมาไม่เคยเห็นว่านางสาววาสนาจะถูกตีเพราะคนที่ถูกตีคือนายสุบิน
เห็นแต่นายสุบินคนตายเนี่ยถูกนางสาววาสนาตีนะครับล่าสุดที่เห็นคือเช้าวันอาทิตย์นะครับ
ตัวฝ่ายหญิงหรือว่านางสาววาสนาเอาไม้กวาดตีผู้ชายก็คือตีนายสุบิน
แล้วพอดึกก็เห็นฝ่ายหญิงขี่รถจักรยานยนต์ออกไปออกไปไหนก็ไม่ทราบนะ
ใครเป็นคนตีใคร ผู้หญิงตีสุบิน อ๋อ ตีในที่นี้คุณลุงเห็นลักษณะแบบไหนใช้อะไรตี ส่วนใหญ่จะเป็นผู้หญิง ไม่ฝ่าตอนว่าวันอาทิตย์ เออนะฮะนี่
แต่คำว่าอาทิตย์วันอาทิตย์ของคุณลุงเนี่ยมันมีความหมายนะผมว่าสิ่งที่คุณลุงพูดมาให้สัมภาษณ์กับผู้สิทธิ์ข่าวของเราเนี่ย
ก็คงเป็นสิ่งที่คุณลุงให้ข้อมูลกับทางด้านของเจ้าหน้าที่ไปแล้วด้วยนะครับ
วันอาทิตย์ที่ผ่านมาเห็นฝ่ายของนางสาววาสนาเอาไม้กวาดตีฝ่ายชาย
แล้วพอดึกก็เห็นฝ่ายผู้หญิงคือนางสาววาสนาขี่จักรยานยนต์ออกไปไหนไม่ทราบ
นั่นคือวันอาทิตย์ วันที่นายสุบินถูกฆ่า แล้วก็ถูกหั่นศพ ค่ะ
แล้วก็การที่เห็นผู้หญิงหรือนางสาววาสนาขี่จักรยานยนต์ออกไปไหนไม่ทราบตอนดึกๆนั่นน่ะ
ถ้าไปเชื่อมโยงกับเหตุการณ์นะก็คือการออกไปซื้อของซื้อถุงดำที่เซเว่น
เพื่อเอามาบรรจุเอามาห่อศพเนี่ยนะฮะอะอย่างไรก็ตามทีมข่าวของเราได้ข้อมูลมาว่านางสาววาสนาเนี่ย
เคยไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไว้เหมือนกันอย่างน้อยเนี่ยสองครั้งที่สภ.รัตนาธิเบศร์จังหวัดนนทบุรี
ว่าถูกสามีหรือว่านายสุบินผู้ตายทำร้ายร่างกายด้วยนะครับ
เรื่องนี้จริงแล้วถือว่าคดีเนี่ยจบ ตำรวจปิดคดีได้นะครับ
อย่างรวดเร็วด้วยแล้วก็การที่แจ้งข้อหาก็แจ้งข้อหาหนักไปสามข้อหาแล้ว
ถือว่าจบคดีเหมือนกันนะครับที่เหลือก็ รับกรรมต่อ
ในการที่ติดคุกเข้าคุกแล้วก็รับโทษนะฮะ
ถือว่าเป็นคดีที่เราตามมาตลอดทั้งสัปดาห์ แล้วก็จบแล้วเนี่ยนะคะใช่ครับ